ก็เดี๋ยวมาดูผลการแข่งขัน

สู้กันไม่ไม่หนีกันหรอกแต่ว่าพอเจอหมัดน็อกของจีนนะครับ
เริ่มมาเพียงแค่ แปด นาทีครับ จีนมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน
ประตูต่อศูนย์ครับฟางเห่าเองที่แย่งบอลจาก
ประตูต่อศูนย์แต่นาทีที่สิบเอ็ดครับโอ้โหยิงสวยงามมากครับ
สิทธิโชคพาโสยิงตีเสมอให้กับทีมชาติไทยก็ถือว่ากลับมาเร็วเหมือนกันนะครับ
แต่หลังจากนั้นครับนาทีที่๓๐
ฟานเฮานะครับ ซ้ำเข้าไปเป็นสามต่อ
ครับครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหสกัดแล้วก็ไปโดนหัวฟันเห่าอีก

ต่อหนึ่งครับโอ้โหเมื่อวานเราแพ้คนเดียวเลย
ปั่นเข้าไปไล่ขึ้นมาสองประตูต่อสี่แล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับ
หลังเกมครับโค้ดโย่งวรวุฒิศรีมาคะกุญสือทีมชาติไทย
ก็เปิดเผยว่าเกมนี้ทีมพลาดง่ายหลายครั้งนะครับอย่างไรก็ตาม
พอเป็นเกมที่สองเนี่ยร่างกายของนักเตะก็ดูดอบลงไป
จากนี้ต้องกลับไปแก้ไขจุดบกพร่องกันต่อนะครับเพื่อเล่นในเกมนัดสุดท้ายนะครับ
นอกจากนี้นะครับโค้ชโย่งก็ยังเปิดเผยว่าการมาแข่งขันในรายการนี้เนี่ย
สิ่งสำคัญคือการได้เล่นกับทีมที่มีศักยภาพที่มากกว่านะครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ย
หวังที่จะได้แนวทางแล้วก็ประสบการณ์การเล่นนะครับส่วนผลประกบคู่นัดจัดอันดับดูไบครับ
ล่าสุดก็มีการยืนยันแล้วนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอิรักในการชิงอันดับที่เก้า
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับแข่งขัน สองทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยครับ